เขาแห่แชร์เรื่องที่สุดประทับใจนะครับ
เมื่อชายหนุ่มขี่จักรยานยนต์รับจ้าง
หรือว่าพี่วินของเราเก็บกระเป๋าได้แล้วก็ส่งคืนเจ้าของ
เรื่องนี้โพสต์โดยสมาชิกเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าดอนสิทธิปัญญา
ระบุว่าขับวินได้แค่ร้อยกว่าบาทเจอกระเป๋าตังค์สามหมื่นกว่าคืนเจ้าของ
หน้าตาไม่หล่อผมก็อยากทำความดี

ทีมข่าวของเราก็ไปตามค้นจนเจอผู้ชายที่อยู่ในภาพ
ซึ่งเป็นคนใจหล่อนะฮะก็คือคุณสมบัติสิทธิปัญญาวัย สามสิบห้า ปีนะครับ
อาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์บ้านทับช้าง
ซึ่งบอกว่าในวันวาเลนไทยที่ผ่านมาช่วงหกโมงเย็นเนี่ย
ได้เจอกระเป๋าสตางค์สีดำนะครับวางอยู่ข้างเสาไฟฟ้าที่สถานีบ้านทับช้าง
ในกระเป๋าพอตรวจดูแล้วมีเอกสารสำคัญมีของมีค่าและก็เงินสดสกุลต่าง
รวมแล้วกว่า สามหมื่น บาทนะครับ
จึงได้รีบนำกระเป๋าไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ของสถานี
เพื่อให้ตามหาเจ้าของผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่ง
เจ้าของเขาก็กลับมารับคืน
คุณสมบัติบอกว่าฝากขอบคุณทุกคนที่แชร์เรื่องราว
แล้วก็ชื่นชมในความดีของเขานะครับ
โดยกล่าวบอกว่าทุกวันนี้เรารอความตายกันอยู่
นี่เป็นสัจธรรมของชีวิตไม่รู้ว่าจะตายวันไหน
ก็อยากรีบทำความดีไว้ก่อน

คุณพี่นี่ใจดีแล้วก็หล่อจริงนะฮะ

เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ
ก็คือคุณจุฬารัฐฤทธิวุฒิอายุ ยี่สิบ ปี
บอกว่าเมื่อช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ
เธอแล้วก็เพื่อนได้พบชายเร่ร่อนเนื้อตัวมอมแมม
นอนหลับอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อที่อำเภอเขื่องใน
บอกว่าสงสารก็เลยซื้อนมและข้าวหมูแดงให้
และจากการพูดคุยพบว่าชายคนนี้นะคะ
มีสติดีไม่ใช่คนเมาด้วย
อีกทั้งผู้จาภัยร้อมีครับทุกคำเลยนะคะ
แต่อีกหนึ่งอย่างที่สะเทือนใจก็คือก่อนหน้านี้
ชายคนนี้บอกว่าไปขอน้ำกินที่วัด
แต่คนที่นั่นไม่ให้กินก็เลยต้องกินน้ำคลองตามข้างทางค่ะ

พาไปขึ้นรถเพราะว่าจากการสอบถามประวัติแล้ว

แต่ว่าไม่มีเงินค่ารถก็เลยต้องติดอยู่ที่อำเภอเคืองใน
อุบลราชธานีนะคะเธอก็เลยอาสาพาไปเลยค่ะ
ขึ้นรถทัวร์แถมให้เงินติดตัวไปด้วยจำนวนหนึ่ง
และฝากคนขับรถให้ดูแลแทนด้วยค่ะ
ซึ่งพอถึงที่หมายนะคะ
คนขับรถนะคะก็ได้ส่งข้อความมาบอกเธอนะคะ
บอกว่าชายเร่ร่อนคนนี้ถึงจังหวัดยโสธรแล้วด้วยความปลอดภัยค่ะ

แล้วก็คุณน้องจุรารัฐเขียนในวงเล็บเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นภาพของชายเร่ร่อนนะฮะ
ที่ไม่ได้มีน้ำกิน
บอกว่าสงสารเพราะดูแล้วเขาน้ำตาคลอ